นางเอกที่เรตติ้งสูงปรี๊ดที่สุดในตอนนี้

ต้องบอกว่าเป็นงานแบบที่สวยสดงดงามจริง
นะคะใช่นี่ค่ะเริ่มกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ
อำเภอบางปะม้าจังหวัดสุพรรณบุรี

เป็นประเพณีที่สวยงามมากจริงนะคะ
แล้วสาวเบลล่ารานีนะคะต้องบอกว่า
เดินลงมาจากรถเนี่ยโอ้โหออร่ามาเต็มค่ะเนี่ยค่ะ
ชุดไทยสีครีมทองนะคะ
เดินลงมาจากรถป้ายทะเบียน

องแปดเก้า ใช่ฉันบอกแล้ว สองแปดมาอีกแล้ว
สองแปดเก้าเนี่ยค่ะโอ้โหชาวบ้านมาถ่ายกันใหญ่โตเลย
แล้วแม่ค้าแผงลอตเตอรี่แบบ โอ้โหพ่อค้าแม่ขายแผงลอตเตอรี่มากันเต็มคึกคัก และนักข่าวของเราเนี่ยแหละ
พอดูเสร็จปุ๊บพุ่งไปตรงแผงลอตเตอรี่ก่อนทำบุญเลย
พี่เขาโชว์ลอตเตอรี่ด้วยนะ ใช่นะคะ
ซึ่งบรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ

มีผู้จัดชื่อดังพี่หน่องอรุโนชา

แล้วก็มีนางเอกตลอดการอย่างพี่เชอรี่เขมอับสอนสวยมาก
ไหนจะพี่กิ๊กมะยุรินอีกนะคะที่สวยทั้งกายแล้วก็สวยทั้งใจค่ะ
รวมไปถึงเหล่านักแสดงนะคะพี่ทงทงก็มา

จัดขึ้นที่วัดกลางพระสุพรรณเจดีเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ซึ่งสาวเบลล่านะคะถือเลิกดีช่วงสายของวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตั้งขบวนเตรียมถวายผ้ากระถิ่นแด่พระสงฆ์ค่ะ

ซึ่งสาวเบลล่าก็ได้เป็นผู้นำกล่าวถวายผ้ากระถิ่นด้วยตัวเองเลยนะคะ

สาวเบลล่าก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ

กองละนี่ค่ะเลขสวยมาก
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
นะคะด้วยการมอบของที่ระลึกให้
เป็นของตัวเองเนี่ยมอบให้กับแฟนด้วยนะคะ

และพิเศษสุดค่ะได้มอบของที่ลึกนี้ให้กับพี่แจ๊กรีนด้วยนะคะ

พระพุทธศาสนานะคะ

พระพุทธรูปไปด้วยองค์หนึ่งนี่นะคะเป็นองค์นี้เลย
ได้รับจากมือน้องเบลล่าเลยนะคะอนุโมทนาบุญ
ที่สำคัญมีภาพที่เป็นแบบว่าลายเซ็นต์ของน้องเบลล่าด้วย
นะคะ เขียนเอง เซ็นให้กับมือ
ต้องนะคะซึ่งยอดกระถิ่นทั้งหมดล่าสุดเลยเช็คตอนนี้

เขาสมทบเข้าไปให้เป็นสี่ล้านเลยนะคะ
ไปว่าไปฟังเสียงสักเล็กน้อยค่ะ กฐินนางฟ้าจริงๆนะคะอนุโมทนาบุญด้วย ค่ะ อนุโมทนาสาธุกับทุกคนที่ร่วมบุญกับเราในครั้ง
นี้รวมถึงเจ้าภาพโรงทานด้วยค่ะ สาธุกับทุกคนค่ะ ผมมีของที่ระลึกด้วย เอ็นดูมาก นี่ก็เก่งใจมากเลยค่ะอ่านขอบคุณมากเลยนะคะมีน้องพุตานด้วย บอกว่าถ้าแจ๊กกะลีนแจ้งก่อน เราจะชวนเป็นนางฟ้าด้วยกันวันนี้ บอกว่าแต่ว่าแค่นี้ก็เป็นบุญแล้วนะคะว่าได้มาร่วมบุญ โอ้โหเอ็นดูนะคะนางฟ้าทำบุญด้วยฝากละครด้วยนี่นะคะลายเซ็นจากแม่พุตานของจริงเลยนะคะ โอ้ นะ
จะได้เป็นนางฟ้าไปด้วยกัน นี่นะคะลายเซ็นจากเบลล่าอนุโมทนาบุญแม่พุตานด้วยนะคะ ใช่
ถิ่นนางฟ้า ไอ้บ่าวยังฆ่าก็คงจะได้เป็นนางฟ้าสักวันหนึ่งละอเจ้า
เป็นแน่นอนวันนั้นเห็นพี่แจ๊กกะรีนควักแบงค์ร้อยร่วมทำบุญไปแล้ว
แต่ว่าแบงค์พันธุ์ดิฉันก็แบบสมทบในกองกระถิ่นนี้ด้วย แหมใส่ไปอะแบงค์ร้อย
ใส่ไปแบงค์ร้อยพอเอาออกมาแบงค์ห้าร้อยหรือเปล่า อะไรนะไม่มีไม่มี
ไม่มีเนี่ยกองกระถิ่นคือใหญ่มาก ตั้งใจไปร่วมงานบุญนั่นแหละ
คนใส่ชุดไทยกันทั้งจังหวัดเลยอะ บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
ร่วมบุญกันนะเนาะคุณผู้ชมเนาะอีกหนึ่งนักแสดงที่ไปร่วมงานทอดกระถิ่นในครั้งนี้ก็คือ
ใครที่ติดตามละครพรมลิขิตก็จะได้เห็นแล้วนะว่า
บ่าวข้างกายของแม่นายพุทธตานก็คือนี่จ้ะ
พี่เพิ่มพี่เพิ่มที่เป็นคนสร้างบ้านให้แม่นายนี่แหละจ้ะ

ซึ่งหนุ่มรอนเองก็บอกนะว่าโอ๊ยรู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจ
แล้วก็เป็นปลื้มแทนแม่นายเบลล่าเหลือเกิน
ที่มีแฟนมาร่วมงานบุญกันแบบอบอุ่น
ซึ่งหลังจากมาแสดงละครด้วยกัน

เป็นแก๊งเดินสายทำบุญร่วมกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็มีเป็นพี่กิ๊กมะยุรินครับแล้วก็พี่เชอรี่ด้วย

แล้วก็เบลก็คือชวนมาก็เลยว่างพอดีก็เลยมาร่วมบุญ
ดีใจครับดีใจที่ แฟนละครด้วย
แล้วก็ชาวสุพรรณบุรีครับมาร่วมบุญกัน

โหโรงทานนี่คือคนแบบคนเยอะมากเลย

ชอบทำบุญเหมือนกันอะไรแบบนี้ก็เลยเนี่ยครับ
เวลามีงานบุญต่างก็จะร่วมบุญกัน

ดิฉันก็โฟกัสแต่แผงลอตเตอรี่ด้านหลังค่ะ
มองทะลุความหล่อของหนุ่มรอนมาได้ไง

สาธุจริงว่าแล้วคุณผู้ชมว่าไหมคะกระแสอเจ้ามาแรงมากเลยค่ะ